หวานจริงค่ะสำหรับคู่อองตัวแล้วก็ชิปปี้ค่ะ

ก็เลยต้องถามค่ะว่าเขาหวานกันแบบนี้
ให้ของขวัญอะไรเป็นชิ้นพิเศษ
มุ้งมิ้งกันหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
วันเกิดน้องให้อะไรคะ ให้

แต่ว่าพวกเราแพลนที่จะไปเที่ยวอยู่ไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราก็มีจัดปาตรงปาร์ตี้เล็กน้อยใช่ไหม
บอกสิว่าไม่มีไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ด้วยความที่แบบคบกันมานานแล้ว
ก็เลยไม่มีจนชินแล้ว

ก็ก็มีค่ะก็ใช้เวลาด้วยกัน ก็ดีค่ะ
ถามเขามาเช็คก่อนว่าเขาซื้อของขวัญให้แฟนหรือยัง

เขาไม่ได้ซื้อสรุปก็คือรักอยู่กันมานาน
เป็นแฟนกันมานานก็เลยจะจัดทริปไปสวีทกันนะคะ
แต่ก็ถือว่าคู่ที่น่ารักลงตัวนะ
ชิปปี้คือวันที่มางานฟุตบอลเราอะค่ะโอ้โหสวยนะ
คือเขาเป็นคนน่ารักทั้งคู่เลยนะแล้วก็อองตวนเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษ

ที่สำคัญนามสกุลเขาดีปืนโตกินโตมันดูโตจริงคุณผู้ชมค่ะ